สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐนิวโชว์วันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า
วันนี้พบกับคุณเขมสรหนูขาวและดิฉันจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ค่ะ คุณผู้ชมคะคืนนี้เป็นคืนแรกนะคะของการสวดพระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์เจ็ดคืน
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีพิธีถวายน้ำหลวงสงศพหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ซึ่งมีประชาชนร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
นี้พระสงฆ์กำลังอยู่ระหว่างการสวดพระอภิษฐรรมศพหลวงพ่อจรัญฐิตธรรมโมนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นการสวดทำนองหลวงแล้วก็เป็นการสวดพระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์คืนแรกนะครับซึ่งจะสวดไปแบบนี้ทั้งหมดเจ็ดคืนด้วยกัน
บรรยากาศตอนนี้นะครับมีประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับ
มาร่วมงานเต็มสาราสุธรรมภาวนาด้านบนนะครับ
จนล้นลงมาด้านนอกนะครับซึ่งมีประชาชนจำนวนมาก
ที่ร่วมกันฟังสวดพระอภิษฐรรมอย่างสงบอย่างด้านหลังผมนี้นะครับ
จะเห็นว่ามีประชาชนร่วมใจกันสงบนิ่งนะครับ
เพื่อฟังพระสวดพระอภิษฐรรมครับส่วนในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
มีพิธีส่งน้ำหลวงอาบศพนะครับโดยมีพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์
มาร่วมในพิธีจำนวนมากครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับที่ผ่านมา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุด
องคมนตรีเป็นประธานในการเชิญน้ำหลวงสงศพและวางพวงมาลาหลวงนะครับ
พร้อมกับวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
และพวงมาลาพระราชทานแก่พระธรรมสิงหบุราจารย์หรือหลวงพ่อจรรย์ธีตาธรรมโม
โดยมีสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
โดยสรีระของหลวงพ่อจรรย์นะครับได้บรรจุในโลงไม้สักทองที่จัดทำขึ้นโดยร้านสุริยาหีบศพ
มูลค่า หกแสนห้าหมื่น บาท ภายในยาว สอง เมตร กว้าง ยี่สิบ นิ้ว ประดับด้วยผ้าไหมสีครีม
ส่วนผ้ารองเป็นผ้าไหมสีเหลืองทองลายไทยสั่งทำเป็นพิเศษครับ
และเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็ได้เริ่มสวดพระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นคืนแรกรวมเจ็ดคืน
ซึ่งเป็นการสวดธรรมนองหลวง ซึ่งจะสวดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
จากนั้นจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพอีกหนึ่งร้อยวัน ประชาชนทั่วไปก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้ครับ
จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ตั้งสติกำหนดในใจตามไปพร้อมกับเท้าที่ก้าวย่าง

มีให้เห็นกันเป็นปกติที่วัดอำภาวัน จังหวัดสิงห์บุรี
แต่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
ตามหลักคำสอนของหลวงพ่อจรรย์ ฐิตธัมโมเท่านั้น
หัวใจสำคัญของหลักสติปัฏฐานสี่
คือเน้นให้ผู้บวชเนคขมมะได้มีสติที่ฐานทั้งสี่
อันได้แก่ กาย เวทนา จิต และธรรม เรา

เรียกว่าตัวปัญญา เกิดขึ้นแปลว่ารู้
รู้ของตัวเองรู้หมดเลยรู้ว่าทำไมถึงต้องมา
มาเพราะอะไรมายังไง เป็นอะไรยังไงมาก่อน

พอรู้ได้ปัญญาเกิดปุ๊บอะไรไอ้โมหะก็ลดลง
คือความอะไรความหลงว่าชาติอดีตชาตินี้ชาติหน้าไม่มีจริงเนี่ย
เลิกสงสัย ไม่สงสัยว่าอดีตชาติมีจริงไหม
ไม่สงสัยชาติหน้ามีจริงไหมไม่สงสัย
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเราเพราะอะไรเพราะเราเจริญพระกรรมฐาน
เกิดตัวปัญญาระลึกได้ แต่ว่าต้องตั้งใจทำ
หลวงพ่อท่านก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เมื่อกำหนดสติจับทุกอิริยบททั้งยืนเดินนั่งนอน
ทำให้เกิดกายานุปัสสนา ควบคุมร่างกายตัวเองได้ทุกส่วน
และเมื่อกายและใจน้อมตั้งมั่นดีแล้ว
ก็จะรับรู้ถึงเวทนานุปัสสนา
สามารถก้าวข้ามความปวดเมื่อยและทุกข์ร้อนจนปล่อยวางลงได้
มีสติอยู่ที่จิต จิตเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
แล้วก็กำหนดเอาสติไปตั้งอยู่ที่จิต
เช่นมีภาพมากระทบตาแล้วก็กำหนดเห็นหนอที่ตา
มีเสียงมากระทบหูกำหนดเสียงหนอที่หู
มีรสมากระทบลิ้นกำหนดรสหนอที่ลิ้น
มีอารมณ์มีต่างๆมาสัมผัสที่กายกำหนดถูกหนอที่กาย
มีอารมณ์มากระทบจิตกำหนดรู้หนอที่ใจที่ลิ้นปี่
เรียกว่า จิต จิตตานุปัสสนา
และเมื่อรับรู้พระธรรมคำสอนด้วยสติ
ทั้งการคิดที่เป็นอกุศลและที่เป็นกุศล
หากผู้ปฏิบัติธรรมมีความศรัทธาต่อหลักคำสอน
มีจิตที่มั่นคงมีความเพียรต่อความยากลำบาก
และรักษาวินัยได้อย่างเคร่งครัดแล้วล่ะก็
จะเป็นเคล็ดลับในการนำไปสู่ความสำเร็จธรรมานุปัสสนาได้ไม่ยาก

กฎระเบียบก็คือเราเราเข้ามาสถานที่ตรงนี้
ก็คือเราต้องเคารพกฎระเบียบทางวัดนะครับ

ต้องเน้นเรื่องให้คนเราทำความดีแค่นั้นนั่นแหละ
แล้วก็ให้เรานิ่งให้ทำจิตให้นิ่ง
นั่งการปฏิบัติ พองหนอยุบหนออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จากที่เป็นคนร้อนๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เย็นขึ้นเย็นขึ้นเรื่อยอะค่ะ
แล้วทำให้เหมือนกับน่าจะทำให้เราเกิดสติได้
ในการที่เราทำกิจกรรมทุกวัน
อย่างนี้กิจวัตรทุกวันที่เราทำอะไรอย่างนี้
มันทำให้เรามีสติในการที่เห็นอะไรเป็นอะไรอย่างนี้ได้ชัดเจน
แก้ไขปัญหาอะไรได้ดีขึ้น
การอยู่กับตัวเองศึกษาภาวะของร่างกายและจิตใจ
ควบคุมทุกส่วนได้อย่างรู้เท่าทันนั้น
ใช้กว่า สาม วัน นานถึง เจ็ด วัน หรืออาจมากกว่านั้น
แต่เมื่อผู้ปฏิบัติบรรลุถึงความเพียร
ก็จะเข้าใจถึงแก่นแท้ของหลักสติปัฏฐานสี่
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นธรรมปฏิบัติที่หลวงพ่อจรรย์
ตั้งใจจะเผยแผ่ให้แก่พุทธศาสนิกชน
ได้มีสติพร้อมตั้งรับได้ในทุกสิ่ง
ผลที่ตามมาเมื่อเกิดปัญหาใดขึ้นก็จะยับยั้งได้
กิเลสก็จะหายไปนำไปสู่การประพฤติดีในที่สุด
ส่วนบรรยากาศตลอดทั้งวันนะครับมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ทยอยเรียงแถวกันเข้ามาส่งน้ำศพ
จนทำให้แถวล้นออกมานอกสารายาวออกไปบนถนนนอกวัด

ระยะทางน่าจะกว่าสองกิโลเมตรเลยทีเดียว
แต่บรรดาศิษยานุสิตทุกคนก็มาด้วยใจที่มุ่งมั่น
เพื่อส่งน้ำศพแล้วก็กราบสรีระหลวงพ่อจรรย์
ซึ่งถือเป็นพระอริยสงฆ์แล้วก็เป็นพระวิปัสนาจารย์
สร้างผลงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมากมายครับ
และอีกสักครู่นะครับหลังจากพระสงฆ์ได้สวดพระอภิษฐรรม

ก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปกราบสังขารของหลวงพ่อจรรย์ได้นะครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะเปิดสาราสุธรรมภาวนา
ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาเพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปกราบสังขารหลวงพ่อ
ได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา
ก็จะมีการสวดพระพิธรรมเหมือนทุกวันตลอดทั้งเจ็ดวันนี้ครับ

รายงานสดจากวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ